คิดว่าเราจะทำอะไรดีให้แตกต่างออกไป ก็เลยลองกับเพื่อนเล่นๆว่าเฮ้ยเอาเส้นมาคลุกกับกะปิดู แล้วก็ลองทานกันดูใช่แล้วมันก็อร่อย
มีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมีต้มเลือดหมูผัดกระถังตำจังกระดอกพริกกุนเอ้าตุ่มเจิ้งเทศกินกระถังทำจังอายุยืนหมื่นปีจะติไม่ไก่แข็งแรงทั้งปีเลย
เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วก็สิ่งที่เอ่อเป็นเกียรติมากเหมือนกัน เพราะว่าได้ได้เข้ามาอยู่กับกับรุ่นพี่ๆที่ที่ก็

ต้องถ้าไม่เทพนี่มามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด สวัสดีชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ทุกท่านที่กำลังรอชมรายการกันอย่างใจจดใจจ่ออยู่ที่หน้าจอทีวีทุกคนนะคะ
ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงทีไรเนี่ยก็มีเสียงสดใสแบบนี้มาทักทายกันที่หน้าจอทุกที
ก็เพราะว่าเราเนี่ยมีเรื่องราวดีๆของเมนูก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยมาบอกเล่าให้ได้ชมให้ได้ชิมกันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยยังไงล่ะคะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พาคุณผู้ชมไปใช้ชีวิต ไนท์ไลฟ์ ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติยามค่ำคืนกันจนเต็มอิ่มแทบจะนอนไม่ได้กันไปแล้ว
สัปดาห์นี้ค่ะเราพบกับคุณน็อตวรฤทธิ์ที่กำลังเดินทางไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทย ในแคมเปญ
ค้นหาเมนูเส้นนานาชาติ หน้าตาดีมีคอนเซปต์มาให้คุณผู้ชมได้เต็มอิ่มตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม
โดยในเวลาเที่ยงตรงวันเสาร์ที่อากาศร้อนและแสงแดดแผดเผาขนาดนี้
แต่นักเล่าเส้นของเราก็สู้ไม่ถอยนะคะ
เพราะดูจากใบหน้าสุดเฟรชและท่าทางขับรถชิลๆแถมยังฮัมเพลงตามเบาๆ
ด้วยระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอสัมผัส
และอากาศร้อนแบบนี้บวกกับประสบการณ์ที่ออนทัวร์ไปรับประทานเมนูเส้น
มากกว่า สี่ร้อย ร้านทั่วประเทศ
จึงทำให้รู้ถึงวิธีการรับประทานเส้นของคนไทยในยุค สองพัน
ที่ไม่ได้มองแค่รสชาติเพียงอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้มีอะไรที่มาแปลกๆเวอร์เวอร์ก็ยิ่งฮิตนะจ๊ะ
ระหว่างนี้ก็ให้เจ้ารถคันจิ๋วคู่ใจของคุณน็อตนำทางไปให้ถึงที่หมาย
ส่วนเราไปดูตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันก่อนดีกว่าค่ะ
โดยเมนูเส้นอนาชาติแบบนี้ก็มีด้วยในวันนี้
คุณผู้ชมจะได้พบกับสปาเกตตี้คลุกกะปิและสปาเกตตี้หมูน้ำตก
จากฝีมือเชฟโจรุ่นใหม่ที่ร้านฮอตบล็อกต่อด้วยเซตก๋วยเตี๋ยวไอเดียสุดแปลก
สร้างความอร่อยแบบมหัศจรรย์ที่เดียวในเมืองไทยจากร้านเรือนแพร
ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเครปเค้กขนมหวานในลูกก๋วยเตี๋ยวจากเชฟอาร์ตเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
เห็นแบบนี้แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะคะรีบตามไปเจอกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับผม
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับก๋วยเตี๋ยวหน้าตาดีมีคอนเซปต์ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็มีด้วย
ฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เริ่มต้นเมนูเส้นอนาชาติภาคพิษดารของเราในวันนี้นะครับกับเมนูแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
เกิดจากการที่เจ้าของร้านนะครับเอาเมนูอาหารไทยมาผสมกับเส้นพาสต้า
จนเกิดเมนูใหม่ขึ้นมาเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เดี๋ยวต้องถามหมดเลยวันนี้เมนูเส้นพิษดารของทางร้านเนี่ยคือเมนูอะไร
สปาเกตตี้คลุกกะปิครับแล้วก็สปาเกตตี้หมูน้ำตก
เดี๋ยวแรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับสปาเกตตี้คลุกกะปิ

ตอนแรกตั้งใจตั้งใจจะลองหาที่เป็นอาหารขายเนี่ยครับแต่ว่าแต่ว่าเราคิดว่าเราจะทำอะไรดีให้แตกต่างออกไป
ก็เลยลองกับเพื่อนเล่นๆว่าเฮ้ยไอเอาเส้นมาคลุกกับกะปิดู แล้วก็ลองทานกันดู อืม
กะปิธรรมดานี่แหละครับหาซื้อได้ทั่วไปเลย

ใช่ครับเพราะไม่รู้จะจะทานอะไรนะครับเบื่อ

อีกเมนูนึงนี่เป็นเพื่อนครับเพื่อนเป็นคนเริ่มทำตอนแรกก็คือ

อยากทานเผ็ดตอนนั้นเราทำอยู่เราไม่มีข้าว
เราเห็นแค่เส้นเราก็เลยลองจับมาทำดู
มาเจอพ่อครัวหัวสมัยใหม่ที่พกไอเดียเข้าไปในเมนูพาสต้าจนเกิดเป็นสปาเกตตี้แบบไทยๆ
คุณผู้ชมฟังดูแล้วอาจจะไม่แปลกใจเท่าไหร่
แล้วค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีว่า

ป่านนี้สองหนุ่มคงเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ว
เราเข้าครัวฟังเรื่องราวกันต่อเลยแล้วกันค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับ

พอเข้ามาครัวเป็นเชฟเลยข้างนอกเป็นคุณเฉย

ใช่ครับหลักก็มีกะปินะครับเป็นกะปิทั่วไป
มีหอมแดง พริกคั่วครับ พริกสด หอมแดง พริกคั่วพริกสด

กุ้งแห้งนี่มหาชัยครับ ต้องมหาชัยเท่านั้น
แต่เราเอามาทอดเองแล้วก็คลุกกับน้ำมันพริกเผาเอง

รากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดเข้าไปแล้วยังไงต่อ

แล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมให้มันได้รสหวานเค็ม

แล้วก็ใส่เติมน้ำลงไปแล้วก็ตุ๋นสักพัก

เส้นที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็นสปาเกตตี้ครับ

เส้นอื่นเนี่ยมันจะต้องมีน้ำช่วย

พอนำมาผัดกับกะปิกลิ่นมันจะติดเยอะกว่า

เส้นพาสต้าบนโลกใบนี้มีมากมายหลากหลายรูปแบบ

แต่ว่าในประเทศไทยบ้านเราอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมรับประทานกันทุกชนิด
ก็เลยเป็นที่มาของการเลือกเส้นพาสต้าเพียงสี่แบบ
ที่คนไทยนิยมรับประทานมาเป็นไอเทมประจำร้าน
แต่ที่มากไปกว่านั้นนั่นก็คือ
เส้นพาสต้าทั้ง สี่ แบบนี้มี texture ที่สามารถนำไปทำเมนูได้หลายรูปแบบ
โดยเฉพาะเมนูประยุกต์กับอาหารไทยค่ะ
เพราะเส้นทั้งหมดนี้นะคะจะอุ้มน้ำแล้วก็ซึมซับซอสต่างๆได้ดีนั่นเอง
มาดูอีกเมนูหนึ่งอันนี้ก็คือหมูน้ำตก

คอหมูแล้วก็กระเทียมหอมแดงพริกแห้ง
แล้วก็ต้นหอม ผักชี ฝรั่ง สะระแหน่ ต้นหอมผักชีฝรั่ง

ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วนี่ทำเองด้วย

ข้าวคั่วนี่ก็ทางร้านใช้เป็นข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวมาคั่วกับเครื่องต้มยำเป็นตะไคร้ใบมะกรูดพริก
เอาละตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะผัดเส้นสปาเกตตี้กับกะปิ

ตอนแรกเราก็นำน้ำใส่กระทะนะครับ

หลังจากนั้นเราใส่กะปิลงไปครับประมาณหนึ่งช้อน

แล้วก็เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับ

ใส่เพื่อให้มันเกาะติดกับตัวเส้นแล้วก็ให้มันมีกลิ่น อ๋อ

นี่ครับสังเกตตอนนี้จะเริ่มมีกลิ่นกะปิขึ้นมาแล้ว

เราเห็นแล้วว่าตัวกะปิเนี่ยเริ่มเคลือบบนเส้นแล้ว

พอได้กลิ่นที่โอเคเราก็ปิดไฟครับ

เอาละครับตอนนี้นะครับ
ก็พร้อมที่จะรับประทานเมนูภาคพิษดาร ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
หน้าผมก็มีสปาเกตตี้คลุกกะปิกับสปาเกตตี้น้ำตกหมู ครับ
นะคลุกเคล้าเข้ากันทุกอย่าง นี่นะฮะ สปาเกตตี้คลุกกะปิ คำแรกในชีวิต
ผมว่ามันหอมกว่าข้าวคลุกกะปิอะครับเออมันหอมกว่าแล้วมันแบบ
ไม่มีกลิ่นที่มันโดดกันมากมากอะมันดูนวลนวลด้วยกันไปหมดเลยอะ ถามว ครับ

อันนี้เชื่อได้เลยว่า จัดจ้านถูกใจแน่นอน

หมูเนี่ยรสชาติกำลังดีเลย
หมูมันมีกลิ่นพิเศษของมันอะอันนี้บอกไม่ถูกอะ

ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวมากเลย
ในการทำเนื้อหมูสันคอที่ใส่ในเมนูสปาเกตตี้หมูน้ำตกนั้นนะคะ
ทางร้านจะนำไปปรุงรสชาติก่อน
ด้วยการนำไปผัดในกระทะน้ำมันร้อน

โดยใช้เทคนิคกระทะร้อนผัดเร็วใช้เวลาสั้น
ก็จะทำให้ได้เนื้อหมูสันคอที่สุกกำลังพอดี
เนื้อนุ่มชุ่มอร่อยค่ะ

จบที่วิทยาลัยดุสิตธานีครับ

หลังจากนั้นก็ไปอยู่ต่างประเทศครับ

แล้วไอ้การคิดค้นเมนูต่างนานาที่เป็นของไทยเนี่ย

กลับมาแล้วก็มาทำร้านกาแฟกับเพื่อน
แล้วทีนี้อยากจะคิดเมนูให้ร้านนี้มันมีอะไรบ้าง

ก็เลยออกมาเปิดร้านเป็นเจ้าของร้านตัวเองได้เจ็ดเดือน

ว่าจะเดินทางมาทางร้านฮอตบล็อกเนี่ย

เข้ามาได้ประมาณ แปดร้อย เมตรครับ ครับผม
ซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารโกยกังบึง
เราก็เลี้ยวเข้ามาในที่จอดรถร้านของผมตั้งอยู่

ก่อนจากกันนี่จะฝากข้อคิดถึงคนรุ่นใหม่หน่อย

ควรจะต้องมีอะไรบ้าง

ดูว่ามันสามารถนำมาทำเป็นอาชีพนี้ได้ไหม
อาชีพนี้ก็เหมือนเป็นจุดสูงสุดของสายอาชีพผม

นูเนี่ยเราก็ต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์ให้มันแตกต่างออกไปจากคนอื่นนะครับ

ก็คงจะทำร้านนี้ให้มันดีขึ้น

ตอนนี้ความฝันของหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดแค่นี้ก็ถือว่าสูงสุดแล้ว
แต่อนาคตก็จะเจอประสบการณ์อะไรอีกมากมาย
แน่นอนว่าเราเฝ้าดูความเติบโตของน้องบอลกับฮอตบล็อกแล้วกันนะ โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ ครับ ครับ ครับเป็นยังไง

เกตตี้หน้าไทยๆเข้าไปแอบเซอร์ไพรส์กันเบาๆแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปพัก
ครู่ เพราะช่วงหน้ายังมีก๋วยเตี๋ยวแปลกสุดแสน